วันนี้นะคะจะพาไปดูงานวันเกิดของซุปเปอร์สตาร์ค่ะ
ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจัดแต่งตัวกันยังไงนะคะ
ก็เริ่มต้นกันเลยกับคุณอ้ำพัชราภา
นะคะก็ฉลองนะคะครบรอบสามสิบเก้าปียังแจ๋วค่ะ
คือชุดแบบเดรสสั้นน่ารักนะคะแล้วก็สนุนราคาค่ะ
ก็ประมาณแสนเจ็ดค่ะชุดที่คุณอ้ำใส่นะคะ
พร้อมกับมีเหล่าเพื่อนทั้งนอกและในวงการนะคะแน่นเวอร์ค่ะ

เขาบอกว่างานนี้เป็นการรวมตัวท็อปของวงการ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนซีคุณนุ่นวรนุษย์นะคะพี่แอนทองผสม
ก็ไม่พลาดมาร่วม birthday party ค่ะ

เหมาะกับพี่แจ๊คเลยงานนี้วันเกิดของยาย่าค่ะ

ในวงการก็มีมาแจมด้วยเหมือนกัน

ใช่แล้วค่ะยายาก็แบ๊ว แบบนี้เลย
ยายาเขาขอใสแบ๊วนะคะ

มาดูกันต่อกับงานของแก๊งนางฟ้าค่ะ

สำหรับคุณวุ้นเส้นวิริธิภาค่ะ

เพื่อนก็มีนานาเจนนี่เจนสุดา

คุณเจนี่อย่างที่ทราบเห็นหน้าสดแบบนี้

แต่แฟนคลับเห็นแล้วก็ใจชื้นนะคะ
ดีใจนะคะเพราะว่าปีที่ผ่านมาเขาก็ตีกันไงคะก็ถึงแม้ว่าครั้งนี้นะคะจะไร้เงาสมาชิกอย่างพอลล่าซึ่งท้องสามนะคะ
อลิชาก็เลี้ยงลูกอยู่ส่วนคริสหอวังนี่ยังคลุมเครือนะคุณผู้ชม ใช่คลุมเครือว่าเอ๊ะยังไงมันคืนดีกันหรือเปล่า แต่ไม่ได้คลุมเครือเรื่องท้องนะ
แต่ก็ถือว่าเป็นภาพที่ชื่นมื้นค่ะ

ที่พูดไปก่อนหน้านี้คือจิ๊บมากพี่แจ๊
อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม

ดิฉันโกรธแค้นน้องใบเตยมากนะคะใบเตยอาสยามค่ะ
เพราะว่านี่คือชุดธีมวันเกิดของเธอ
มันลำบากมากนะคะในการที่เพื่อนจะแต่งในชุดแบบ

คือคุมเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่นะคะ
ตรงก็ไม่เท่าไหร่แต่หันข้างเนี่ยโอ้โหแลบไหลกันเหลือเกิน
คือหลายคนมองว่าอันนี้มันเป็นชุดว่ายน้ำหรือเปล่า
ไปดูของแบรนด์อันนี้เป็นแบรนด์ของพีชนานั่นเองนะครับ

แต่บางคนเขาบอกว่าเขาก็ใส่เป็นบอดี้สูตรได้

ดูไปดูมาก็ชื่อธีมของชุดเขานะ
แต่ว่าของใบเตยงานนี้ไม่รู้ว่าธีมอะไร

แต่ละคนมานะคะก็คือตายกันหมดนะคะ

ซึ่งคุณผู้ชมคะมันก็เกิดกระแสวิภาควิจารณ์มากมาย

คือบางคนก็บอกว่าสวยสวยมาก

ส่วนคอมเมนต์ที่ตีมีอะไรบ้างพี่แจ๊ค

คุณแตงโมมาค่ะเออนะคะแตงโม

ก็มาเม้นต์นะคะใบเตยบอกว่า

ชุดแบบนี้มันแบบเยาวชนดูเนี่ยค่ะ

เด็กดูเยอะนะลูกมันจะดีต่อเยาวชนไหม

เยาวชนไทยไม่ได้สิ้นคิดอะไรขนาดนั้นนะคะ